เรียงกันหน่อยนะฮะมาดูพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้และเป็นภาพข่าวด้วยการจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
่องอพาร์ทเมนต์ข่มขืนนักศึกษาสาวดันไม่ล็อกห้อง
ตำรวจสนห้วยขวางรวบตัวบังฮิมหนุ่มหื่นแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ตำรวจของสนห้วยขวาง
เขาก็ออกมาแถลงข่าวการจับกลุ่มตัวคนร้ายคนหนึ่ง
ที่ไปก่อเหตุกับนักศึกษาสาววัยสิบเก้าปี
ที่พักอยู่ในอพาร์ทเมนต์ย่านห้วยขวางนะครับ
ข่มขืนนักศึกษาสาวถึงในห้องของเธอเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจแถลงข่าวการจับกลุ่มนายสุริน
หรือว่าบังฮิมยันตดิรกอายุ๓๖ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและลักทรัพย์ในเคหสถาน
ถูกตำรวจสนห้วยขวางจับกลุ่มได้ที่ย่านรามอินทรานะครับ
พร้อมของกลางพระเครื่องหกองค์แล้วก็ชุดที่ใช้ในวันก่อเหตุครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายน
นางสาวนกนามสมมุติอายุ สิบเก้า ปีนะคุณเป็นนักศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่ง
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนห้วยขวาง
ว่าถูกคนร้ายบุกเข้าไปในห้องอพาร์ทเมนต์ย่านห้วยขวาง
ก่อนที่จะข่มขืนกระทำชำราวเธอและลักทรัพย์ประกอบไปด้วยโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

หลังรับแจ้งตำรวจฝ่ายสืบสวนสนห้วยขวางก็ลงพื้นที่เลยฮะ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
จอดบริเวณหน้าอพาร์ทเมนต์จุดเกิดเหตุ
และผู้เสียหายก็ชี้ตัว แล้วก็ยืนยันว่านี่แหละเป็นคนเดียวกันกับผู้ก่อเหตุนะครับ
ชุดสืบสวนรวบรวมพยาหลักฐานขอสารออกหมายจับ
แล้วก็ตรวจสอบประวัติของนายสุรินว่าเคยถูกจับในคดีข่มขืน
ในพื้นที่สพธัญบุรีปฐุมธานีเมื่อปี๕๓นะคุณ
และถูกตำรวจสนโคครามจับในคดีความผิด
เกี่ยวกับพรบออาวุธปืนและวัตถุระเบิดเมื่อปีห้าสี่
จะพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหกหนึ่ง
และคราวนี้ก็มาก่อเหตุอีกนะครับ
นายสุรินรับสาภาพว่าตัวเขาเองเนี่ยคุณเป็นคนหมกมุ่นทางเพศ

วันเกิดเหตุยืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อนรุ่นพี่
เพื่อขับมาหาสาวประเภทสองคนหนึ่ง
ที่พักอยู่ชั้นล่างของอพาร์ทเมนต์ที่เกิดเหตุ
แต่มาไม่เจอสาวประเภทสองคนนี้
ก็เลยถือโอกาสตรงนี้นั่งดื่มเหล้ารอ

ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะคุณบริเวณโดยรอบอพาร์ทเมนต์นะ

ไม่มีกล้องวงจรปิด
ไม่ต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าอาคาร
เขาก็เลยเดินสำรวจหาห้องที่ไม่ได้ล็อกไงคุณ
ตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสี่เลยนะ
เคาะประตูคอยบิดลูกบิดไปเรื่อย
ห้องไหนไม่ล็อกก็พร้อมที่จะเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
แล้วก็มาเจอห้องของน้องนักศึกษาสาววัยสิบเก้าผู้โชคร้าย

นายสุรินก็เลยเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สิน
ผู้เสียหายเดินออกจากห้องน้ำพอดี
นายสุรินก็เลยใช้กำลังบังคับ
เอาผ้าผูกมือปิดตาและลงมือข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
ก็หลบหนีพร้อมกับทรัพย์สินที่ได้เป็นพระเครื่องหกองค์
นำไปขายตลาดสะพานใหม่ราคาเจ็ดร้อยบาท
ส่วนโทรศัพท์มือถือของเหยื่อก็ฝากไว้ที่ห้องพี่ชาย

เรื่องต้นทางตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายสุริน
เนื่องจากขัดแย้งกับคำให้การของผู้เสียหาย
ซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงเคาะประตูดังหลายครั้ง

ก่อเหตุข่มขืนโดยไม่สวมถุงยางอนามัย
แล้วก็ยังบังคับให้ใช้ปาก

สำเร็จความไคร้ไปอีกสองครั้งด้วยนะครับ
คือผู้เสียหายเขายืนยันว่าเขา
ปิดประตูไว้แน่นหนานะครับ

จับกลุ่มตัวอายัดตัวคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสนห้วยขวาง